ท่านผู้ชมครับมันมีเรื่องที่น่าตกใจและต้องเตือนกันจริงนะฮะ
ค่ะเรื่องอาหารการกินนี่ประมาทไม่ได้อืม
คือไม่กี่วันที่ผ่านมามีข่าวว่าเด็กในหลายพื้นที่หลายจังหวัดเนี่ย
คลื่นไส้อาเจียนปวดหัวท้องเสียต้องเข้าโรงพยาบาล ใช่ค่ะ
ไล่ไปไล่มาไปกินไส้กรอกกินลูกชิ้นอะไรพวกนี้ถามว่าไปซื้อจากไหนยังไง
ไล่ไปดูเนี่ยพบว่าบรรดาพ่อค้าแม่ค้าก็ไปได้มาเป็นไส้กรอกที่เป็นไส้กรอกที่ไม่มีมาตรฐานอะ
ใช่ไม่มีออยไม่มีอะไรแล้วส่งขายแบบทั่วประเทศอะ
ถามว่ามียี่ห้อไหม มีนั่นแหละแต่ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้ ค่ะ
ก็คือทำกันเองที่บ้านอะ อืม ใช่ฮะ ล่าสุดวันนี้นะครับ
ทางกองบังคับการปราบรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภค
หรือว่าตำรวจปคบนะครับร่วมกับออยแถลงนะฮะ
บอกว่าไปเจอแล้วนะครับแหล่งผลิตไส้กรอกปนเปื้อน
ไม่ได้มาตรฐานในพื้นที่จังหวัดชนบุรี นี่ฮะ ทางอย.นะครับ
แล้วก็ทางปคบนะฮะจากการตรวจสอบนี่ครับ
นี่คือภาพที่ลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะฮะที่ชนบุรีนะครับ
คือฉลากของผลิตภัณฑ์ไส้กรอกลูกชิ้นหรือว่าหมูยอเหล่านี้เนี่ย
ไม่มีการ จดทะเบียนหรือว่าไม่มีการแจ้งเลขสาระบบอาหารในระบบอะไรเลยนะฮะ
แล้วเข้าไปดูเนี่ยยึดของกลางได้สามสิบสองรายการมูลค่ากว่าเจ็ดแสนนะฮะ
ตอนไปตรวจค้นไม่พบการผลิตในขณะนั้น
แต่มีของที่ทำเสร็จแล้วอยู่ในถังแช่แข็ง รอจำหน่าย
ที่น่าตกใจที่สุดก็คือคนที่อยู่ที่โรงงานแห่งนี้บอกว่า
คือก็พอเป็นข่าวขึ้นมาเนี่ยเจ้าของเขาก็ให้หยุด
แล้วถามว่ากระบวนการการผลิตอะไรทำยังไงกันบ้างเนี่ย
ทำไมเขาโอ้โหท้องส่งท้องเสียคลื่นไส้อาเจียนปวดหัวอะไรกันไปหมดเนี่ย
ก็ทำกันไปแบบตามใจอะอย่างเช่นใส่สารกันบูดอะไรพวกนี้ก็ใส่ตามใจ
ไม่มีการชั่งตวงวัดอะไรใด ไม่มีเลย
อยากใส่เท่าไหร่ก็ใส่ ใส่ไปนี่ฮะกินไปเนี่ยโอ้โห
นี่ไม่ตายก็ดีแล้วนะฮะคนที่กินเข้าไปเนี่ยโดยเฉพาะเด็กนะครับทุกผู้ชมครับ
นี่ฮะส่วนผสมต่างวัตถุการกันเสียนี่เกินมาตรฐานนะครับ
การผลิตนี่ตักสารต่างด้วยการกะคร่าว
ไม่มีการชั่งตวงตามมาตรฐานนี่คนที่โรงงานบอกนะฮะ
ความผิดหลายอย่างครับ เกี่ยวกับเรื่องของพระราชบัญญัติอาหารนี่ก็มี
ท่านดูตามหน้าจอนะครับโทษก็รุนแรงมากน้อยก็แตกต่างกันไป
ของกลางก็ได้เยอะมูลค่าก็หลายแสน
ความผิดตามประกาศกระทรวงสาธารณสุขก็มีนะฮะ
โรงงานแห่งนี้เนี่ยโอ้โหผิดเยอะจริง

ท่านพันตำรวจเอกเนติวงกุหลาบภูมิกับการสี่บกปคบนะฮะ
สอบปากคำนะครับตัวเจ้าของโรงงาน แล้วก็ตัวลูกจ้างเองนะครับ
ซึ่งเขาให้การยอมรับเลยว่าที่นี่เป็นแหล่งผลิตนะครับ
หนึ่งเลยตลาดนัดในจังหวัดชลบุรีนะครับ
แล้วก็ไปที่ มหาชัยแล้วกระจายต่อไปที่ตามต่างจังหวัดต่างๆ
จนเกิดเหตุการณ์ที่เด็กทั้งห้าจังหวัดนะครับตั้งแต่เชียงใหม่กาญจนบุรีสระบุรีเพชรบุรี
แล้วก็จังหวัดตรังนะครับที่ได้รับผลกระทบจากการทานไส้กรอกที่ไม่ได้คุณภาพ
แต่ที่น่าตกใจเรื่องหนึ่งก็คือตัวเขาเองเนี่ยรับสารภาพนะฮะว่าเอาเนื้อไก่มา
แล้วมาปรุงเป็นรสหมูแล้วมาทำหมูยอนะครับซึ่งตรงนี้เดี๋ยวเราจะต้องส่งตรวจ
ว่าถ้าเป็นไปตามที่เขารับสารภาพเนี่ยก็จะดำเนินคดีเรื่องเกี่ยวกับอาหารปลอม
ซึ่งตรงนี้จะโทษสูงขึ้นกว่าเดิม
ตำรวจก็ฝากบอกประชาชนนะครับเวลาไปเจอพวกอาหารการกินนะ ไส้กรอกลูกชิ้นอะไรพวกนี้ที่ไม่มีสลากไม่
มีเครื่องหมายออยยังไงเนี่ยลองยับยั้งชั่งใจไว้ก่อน พ่อค้าแม่ค้าด้วยนะครับยังไงต้อง ต้องอย่าไปซื้อเอาแบบ เออนี่นี่ คือเจ้าหน้าที่ตำรวจไปเนี่ย พันตำรวจเนติบอกว่าไปเห็นนี่โอ้แทบเป็นลม อุปกรณ์ อุปกรณ์การทำ
คือดูดิฮะนี่นี่โอ้โหแต่ที่โรงงานเขาบอกว่าอ๋อเจ้าของเขาสั่งให้หยุดแล้ว
พอเป็นข่าวดังขึ้นมาก็เลยหยุดไว้ก่อน
แต่ของที่มันเหลืออยู่เนี่ยทั้งทั้งที่แบบแช่แข็งอยู่รอจำหน่ายก็มีนะฮะ
อันนี้ค้างอยู่ค้าง
แล้วเห็นสิ่งที่ค้างเติ่งอยู่เนี่ยมันก็รับไม่ได้แล้วไงคะ
ตวงกันเองทั้งนั้น ตามใจแต่ละคนเลย
ใครจะใส่อะไรเท่าไหร่ยังไงโดยเฉพาะพวกสารกันบูดอะไรพวกนี้นะครับ
คือความเสียหายตรงนี้มันเยอะนะฮะท่านผู้ชมครับ
ล่าสุดวันนี้ คุณบอมอภิวัตผู้สื่อข่าวของเราไปที่โรงงานแห่งนี้นะครับ
หลังจากที่ตำรวจปคบกับออยเนี่ยมาตรวจจับไปแล้วเนี่ยนะฮะ
แล้วก็ได้คนที่เขาบอกว่าเป็นคนดูแลเนี่ยดำเนินคดีอะไรก็เดี๋ยวก็ไล่อะไรกันต่อไปเนี่ยนะครับ
ส่วนโรงงานวันนี้ก็ปิดเงียบนะล็อกกุญแจจากข้างในอย่างแน่นหนา
จังหวะที่จะหาข้อมูลตรงนี้อยู่เนี่ยได้เจอกับคนคนหนึ่งพอดีเลย

บอกกับคุณบอมอภิวัตผู้สื่อข่าวของเราบอกว่า
เธอเนี่ยเคยทำงานที่โรงงาน
ได้ค่าแรงวันละสี่ร้อยแต่ทำได้แค่

เพราะว่ามีลูกลูกเล็งยังเล็กนิดเดียว
คือมันสะอาดกว่าที่เป็นข่าว สะอาดกว่าที่เป็นข่าววันนี้ ค่ะ
แต่ตอนนั้นก็เห็นกระบวนการผลิตก็ยังสงสัยอยู่ไม่มีการชั่งตวงวัดอะไรเลย
ก็บอกใครอยากใส่อะไรก็ใส่ไป ไอ้สารต่างๆนี่มันโอ้โหอะไรก็ไม่รู้ใครจะใส่อะไรก็ใส่ไป อืม
ก็ไม่ได้ถามอะไรไม่ได้เอกใจเธอบอกตอนนั้นนะฮะ
แต่ถามว่าเคยกินไหมเธอบอกว่าทางเจ้าของโรงงานเนี่ยเคยเอาลูกชิ้นเอาไส้กรอกมาให้
ก็เอากลับไปกินกินกันทั้งบ้านลูกสองคนคนหนึ่งสองขวบเก้าเดือนคนหนึ่งคนเล็กอายุสิบเอ็ดเดือน
หมอถามไปให้ลูกกินอะไรมาตอนนั้นเธอบอกเธอก็ไม่รู้สาเหตุตอบไม่ถูกเหมือนกัน
มาเห็นข่าววันนี้อ๋อสงสัยจะใช่ซะแล้ว ค่ะ
เหรอเออเขาเขาทำเขาตวงเขาทำแบบนี้เหรอเออเขามัน เป็นเครื่อง แบบนี้ ตอน พี่อยู่แผนก แผนกอ่าทำเอ่อพักแพ็คลูกชิ้นแพ็คไส้กรอก พี่จะรู้แค่ว่าตอนนี้เขาเขาชั่งอะเขาใช้กิโลชั่งเท่านั้นเอง แล้วก็จะเป็นเครื่องชั่งแล้วก็เข้าไปเครื่องซีล มีการชั่งวัดอะไรไหม ที่เราเห็น อืม
แต่ว่ากับการทำไอ้พวกหม้อหรือว่าเครื่องเครื่องของเขาอะ มันก็เป็นเครื่องแบบนี้
แต่ว่าแต่ว่ามันก็ไม่ได้เขินขนาดที่ว่าอย่างออกไปในข่าว
เขาก็เออแต่เขาก็มีน้ำใจนะเขาก็เออแบ่งให้กินอะไรอย่างเงี้ย
แต่เราคือเราเป็นคนโตเนอะเรากินมันก็ไม่ออกอาการไง
แต่ว่าลูกเราอะมันคือมันออกอาการเราก็ย้อนไปเออมันกินอะไร
แล้วก็พาลูกเราไปหาหมอ หมอก็ถาม
ส่วนใหญ่ก็เป็นที่เด็กทั้งนั้นนะฮะเนี่ยอย่างคุณแม่ท่านนี้ก็บอก
ตัวเขาก็ไม่เป็นอะไรแต่ลูกเป็น
แล้วปัญหาคือ คุณผู้ชม ส่งข้อความมา เยอะ ว่าจะเห็น ขายตามหน้าโรงเรียนนะพี่อุ๋ยน้องเป็นประมาณห้าทุ่มพี่เป็น เที่ยงคืนเรา ราวๆห่าง กันแค่หนึ่ง
คุณภาคภูมิครับเตือนคนกินไม่ได้หรอกครับ

ใช่คือเจ้าหน้าที่เตือนคนกินว่าระวังนะ

คุณผู้ชมบอกดูตรงไหนอะคะก็เขาทอดเสียบไม้อะไรปิ้ง
ย่างอะไรให้เสร็จแล้วจะไปดูขอดูถุง

ใช่จะไปขอดูตรงไหนว่าคุณมีออยไหมหรือยังไง
เพราะฉะนั้นบรรดาพ่อค้าแม่ค้าก็ต้องช่วยกันนะฮะ

จะต้องราคาแพงขึ้นห้างอะไรเท่านั้นไม่ใช่นะฮะ
ของที่เขามีคุณภาพและราคาถูกทำถูกขั้นตอน
อนุญาตถูกต้องเนี่ยก็มีแต่ท่านก็ต้องหาหน่อยให้มั่นใจ

แม่ค้าร้านขายอาหารตามสั่งข้างโรงงาน

บอกว่าโรงงานนี้มาเปิดเมื่อปลายปีที่แล้วนะ
ก็มีพนักงานอยู่สักสิบคนได้นะครับ
เดี๋ยวลองลองฟังหน่อยนะฮะแม่ค้าที่ขายของอยู่แถวนี้นะฮะ

ก็คิดว่ามันสะอาดเราก็เห็นเขาใส่แต่งตัวเรียบร้อยไง
ทำของอะ เราก็ไม่คิดว่าจะมีอย่างนี้เนอะ
คำถามคือว่าเอาแล้วเราจะระวังกันยังไง
คือถ้าเขาทอดขายแล้วเราอาจจะไม่รู้
เราไม่เห็นหรอกก็ทอดไปแล้วเสร็จแล้ว

แต่ถ้าเราไปซื้อเพื่อจะมาทำเองเนี่ย

ไปตามตลาดเล็กตลาดใหญ่ที่ไหนเนี่ย
ท่านดูยี่ห้อยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ลองดูพวกออยงออยวันหมดอายุอะไรพวกนี้ด้วย

ฝากเจ้าหน้าที่ดูตั้งแต่ต้นทางเรื่องของกระบวนการผลิต
ฝากพ่อค้าแม่ค้าที่ซื้อมาแล้วจะไปขายต่อ